คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของสภาพอากาศกันบ้างนะครับ
เพราะว่าในช่วงนี้ยังคงเกิดพายุฤดูร้อน
ฝนฟ้าขนองและที่สำคัญลมพัดแรงมาก
โคราชนะคุณทำให้ลมแรงพัดถล่มบ้านหลังหนึ่ง

แล้วก็มีเด็กน้อยที่อยู่ในบ้านเสียชีวิต
อันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่นครราชศรีมาหรือโคราชแต่ที่นี่
อันนี้เกิดเหตุการณ์ที่จังหวัดจันทบุรีครับ
ที่บ้านช้างข้ามที่ตำบลนายายอามนะครับ
บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำปากน้ำ
พังราบเลยนะฮะหลังจากถูกพายุฝนพัดกระหน่ำ
ทำให้เพลิงพักที่ใช้สำหรับประกอบอาชีพประมง
รวมทั้งเรือประมงขนาดเล็กต้องจมอยู่ใต้น้ำหลายลำนะครับ
ต้นไม้ขนาดใหญ่หักโค้น
ล้มลงมาทับบ้านเรือนของประชาชนจนเสียหายหลายหลัง
ช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้นำชุมชนได้ออกสำรวจ
ความเสียหายของลูกบ้านที่รับผลกระทบนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณตีสองครึ่งกลางดึกเลยนะฮะ พายุมันมาเร็วมากตั้งตัวไม่ทันแล้วฮะใช้เวลาเพียงประมาณยี่สิบนาทีก็สร้างความเสียหายอย่างที่เห็นคุณดูสิเมื่อกี้โอ้โหต้นไม้ใหญ่โค่นออกมาดึงรากเขาเรียกถอนรากถอนโคนเลยนะฮะ ค่ะ ค่ะ

เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เกิดพายุฝนแล้วก็ลมพัดกระหน่ำอย่างแรง
ทั้งที่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติและอำเภอนางรองนะครับ
ล้มนะฮะโดยเฉพาะร้านยางพนมรุ้งเจริญยนต์
ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติของนายคณากรอภัยจิต
ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลพนมรุ้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ประตูม้วนป้ายโครงเหล็กเสียหายหมดเลย
น้ำฝนรั่วไหลเข้าไปภายในร้านนะครับ
ก็ไปถูกตรงเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อ

ทำให้เครื่องเหล่านี้มันเสียหายคุณ

มูลค่าความเสียหายประมาณสองแสนบาทนะครับ
อกจากนี้บ้านเรือนของประชาชนยังถูกพายุ

ต้นไม้ล้มนะครับเสาไฟฟ้าหักโค้นหลายต้น

แต่ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ

สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากฝนฟ้าขนอง
ลมกระโชกแรงนะครับที่นครราชศรีมา
คือเมื่อวานนี้เกิดพายุฝนแล้วก็มีลมแรง
ส่งผลให้กำแพงบ้านพังลงมาทับเด็ก
สองคนพี่น้องคุณ สองคนพี่น้องกำลังอยู่ในบ้านนะฮะกำลังนอนอยู่ในบ้านนะครับใช่ค่ะ
เด็กหญิงสุนิสายื่นยั่งนะฮะอายุสองขวบนะครับ

เจ้าหน้าที่กู้ชีพแล้วก็ทีมแพทย์ได้เร่งช่วยชีวิตนะครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดคุณน้องสุธิสาอายุสองขวบคนนี้
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ ส่วนน้องชายของเด็กหญิงสุนิสาก็คือเด็กชายยุทธนายื่นยั่งอายุสี่ขวบ
ขนาดใหญ่เด็กตัวเล็กนิดเดียวนะฮะ
ก็ถูกเย็บไป สี่สิบสาม เข็มนะครับ
ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระทองคำ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหนองยางหมู่เจ็ด
ตำบลทัพรั้งอำเภอพระทองคำนะครับ
ต่อมาทางเจ้าคุณพระศรีหราชสมาจารมุนีรองเจ้าคณะจังหวัด
นครราชศรีมาพร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับ
ก็ร่วมรดน้ำศพเด็กหญิงสุนิสาหรือว่าน้องอุ๋มอิ๋ม
ที่จัดขึ้นที่วัดศรีบุญเรืองตำบลทัพรั้ง
พร้อมกันนี้ทางคณะสงฆ์จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
มอบสิ่งของแล้วก็ปัจจัยช่วยเหลือกับครอบครัว

ทางพุทธสมาคมอำเภอพระทองคำ
ปัจจัยช่วยเหลืออีก สามพัน บาทนะครับ
แล้วก็พระสงฆ์ผู้แทนจากวัดต่าง

ของน้องอุ๋มอิ๋มเพิ่มขึ้นอีกจำนวนหนึ่ง

ในพื้นที่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลทับรั้ง แล้วก็ตำบลพังเทียม

ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนเสียหายเป็นบริเวณกว้างครับ